เขาไปขอโชคขอลาบจาก
ท้าเวชสุวรรณ

ราบท้าเวชสุวรรณ
ที่วัดสนามชัย

เอาทำนองเพลงของกราบหลวงพ่อเงินของพี่นุ้ย

ที่นี่ครับคุณผู้ชมตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเขามากันนะฮะโอ้โหก็แน่นอนละ
มากราบไหว้ที่นี่เขาบอกว่าโอ้ยได้โชคได้ลาบกันมาหลายงวดแล้ว
เอาง่ายดอกกุหลาบนี่แหละ

หาง่ายที่สุดแล้วก็แดงถูกอกถูกใจ
มากราบไหว้พร้อมกับทูบเทียนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วยังไงต่อแล้วจุดทูปเสียงทายกันไป
พอมองเห็นแล้วก็รีบไปไอ้เต็นต์ไหนที่มีเต็มแผง

อย่างนี้ละกันหลายคนก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนเพราะอะไร
ไปที่แผงแล้วไอ้ยะมันหมด
อ้าว เฮ้ย มันไม่มี
ดันไปเจอกับเลขเด็ดเลขที่เขาหวังกันเอาไว้อะดิ
เอางี้แล้วกันครับคุณผู้ชมครับ
เลขที่เห็นไม่ว่ามันจะมาแบบไหนมันจะจริงหรือไม่
กับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนก็ขอให้อยู่อย่างมีสติ
ไปกราบไหว้เรื่องหน้าที่การงานกลับมาก็ตั้งใจทำงานนะครับ